ไปฟังคำเล่าจากลูกเรือที่อยู่บนเรือลำดังกล่าว
เดินทางมาจากสิงคโปร์จะมาที่ไทย
เขาเล่าบอกว่าคือกำลังเดินเรือมาเนี่ยช่วงดึกๆหน่อยประมาณสักห้าทุ่มกว่า
มีเรือเล็กมาขนาดข้างแล้วโจรสลัด หกถึงเจ็ด คน
ขึ้นมาบนเรือใหญ่หลังจากนั้นใช้วิธีการคือบังคับ
กัปตันเรือเนี่ยจอดเรือแล้วก็ค่อยๆถ่ายน้ำมันจากเรือใหญ่
ไปยังเรืออีกลำหนึ่ง หนึ่งล้านห้าแสนลิตรครับ

ชั่วโมงในการถ่ายน้ำมันยังไม่พอได้น้ำมันไปแล้ว
บอกว่าลูกเรือทั้งหมดไปเอาข้าวของสิ่งมีค่ามาให้หมด
แล้วปล้นทีละคนถอดมายกเว้นพระที่เหลือนะครับ

ยาสีฟันแปลงสีฟันยัง ปล้นเอาไปด้วย ยังเอาอื

บรรยากาศในเรือบรรทุกน้ำมันสัญชาติไทย

สีหน้าท่าทางยังคงตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
หลังจากมีโจรสลัดประมาณ หกถึงเจ็ด คน ปล้นน้ำมันดีเซล
จำนวนหนึ่งล้านห้าแสนลิตรครับคุณผู้ชม
ขณะที่เรือลำนี้เดินทางมาจากสิงคโปร์มายังประเทศไทย
เรือลำนี้นะครับกว้าง สิบห้า เมตร
ยาวร้อยเมตรตัวเรือมีลักษณะเป็นเรือสามชั้น
แล้วก็มีห้องใต้เรือด้วย
นายชาคริตบูรณวงศิลป์ผู้ตรวจยามกลางคืนให้การกับตำรวจบอกว่า
ประมาณสักห้าทุ่มเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมา
ได้ออกตรวจเวรยามตามปกติ
ระหว่างนั้นมีเรือขนาดเล็กมาประกบกับเรือน้ำมัน
แล้วก็ปรากฏตัวโจรสลัด หกถึงเจ็ด คนขึ้นมาบนเรือ
โดยสวมหมวกไหมพรมปิดบังใบหน้าทั้งหมด
ทุกคนมีอาวุธครบมือโดยโจรสลัดเนี่ยได้ควบคุมตัวของนายชาคริตเอาไว้
แล้วก็ใช้ปืนจี้บังคับและให้เอามือเนี่ย ไพร่หลังมัดเอาไว้
จากนั้นนะครับใช้ปืนตบไปที่หน้าหนึ่งครั้ง

แล้วสั่งบอกว่าให้ไปบอกกัปตันให้จอดเรือ
และให้ลูกเรือทั้งหมดไปอยู่ที่ห้องชั้นสอง
พอลูกเรือไปอยู่ชั้นสองหมดแล้วปุ๊บโจรสลัดทั้งหมดนะครับ
เรียกเรือน้ำมันขนาดใหญ่ไปจอดเทียบกับเรือที่ปล้นอยู่
ซึ่งนายชาคริสก็เล่าบอกว่าระหว่างที่เรือมาจอดเทียบกันเนี่ย
ได้ยินเสียงเรือกระแทกกันดังมาก
เพราะว่าเรือโจรสลัดเนี่ยน้ำหนักเบากว่าทำให้เรือทรงตัวไม่ดี
พอจอดเทียบเรียบร้อยจากนั้นนะครับก็บังคับคนที่เขาควบคุมดูแลน้ำมันเนี่ย
ให้ดูดน้ำมันลงไปที่เรือของโจรสลัดซึ่งจอดเทียบเอาไว้
การถ่ายน้ำมันจากเรือบรรทุกน้ำมันที่จะมายังไทยไปยังเรือโจรสลัดเนี่ย
ใช้เวลาประมาณสามชั่วโมง ยังไม่จบเท่านั้นครับคุณผู้ชมอย่างที่บอก
คือพอได้น้ำมันไปแล้วไม่พอครับเอาสิ่งของสัมภาระของลูกเรือไปด้วย
เพราะว่าเขาบอกว่าให้ไปเรียกลูกเรือทั้ง สิบเจ็ด คน แล้วให้ทุกคนเนี่ยไปหยิบสิ่งของ
ในห้องส่วนตัวของแต่ละคนซึ่งอยู่ที่ชั้นสามของเรือ
ตอนแรกเรียกให้ไปรวมที่ชั้นสองนะครับและให้ทุกคนกระจายไปชั้นสามไปเอาของมา
เพราะจะเอาทรัพย์สินสิ่งมีค่าและเงินสดไปด้วย
เรียกทีละคนเลย ปล้นทีละคน ส่วนใครที่แขวนพระเครื่อง โจรสลัดคืนให้ครับ
เท่านั้นไม่พอยังทำลายอุปกรณ์สื่อสารทั้งหมด แล้วก็ปล่อยเรือเนี่ยให้ลอยลำกลางทะเล
นายชาคริตนะครับเล่าต่อไปว่า แม้แต่เสื้อผ้า แปรงสีฟัน ยาสีฟัน
ก็ยังมิวายจะถูกขโมยไปถูกปล้นไปนะครับ
แล้วก็มีการข่มขู่ด้วยบอกว่าถ้าหากว่าไม่ทำตาม
หรือถ้าหากว่าใครเดินออกมานอกห้องควบคุมตัวเนี่ยจะฆ่าทุกคน
สรุปเวลาก่อเหตุทั้งหมดประมาณ สี่ ชั่วโมงครับ
พอทุกคนได้ยินเสียงว่ามีเรือออกไปแล้วก็เลยวิ่งลงมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ส่วนสาเหตุที่ลูกเรือต้องทำตามที่โจรต้องการก็เพราะ

เดี๋ยวรอดูความคืบหน้าเรื่องนี้ต่อไปนะครับ